กรณีที่พระชาตรีเนี่ยเริ่มต้นเรื่องเลย
ก็คือพาดพิงแพรรี่ไพวันถูกไหม
แล้วก็ถูกฟาดกลับ เอาข้อมูลมาเปิดเผย

ว่าพระชาตรีเนี่ยเคยยักยอกเงิน วัดพุทธปัญญาสี่ล้านบาท

อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดมีคนมาแฉบอกว่า
พระชาตรีเคยมีลูกมีเมียมาก่อนนะจ๊ะ นะครับ

เอาอาหารมาถวายที่วัดซะด้วย
พระครูโกศลปริยัติวงศ์นะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดกำแพงเจ้าคณะตำบลบางเขน

ย้อนไปนะโยมนะปีสองพัน
มีการแต่งตั้งพระชาตรีเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญา

เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสท่านเดิมนะครับ

เรื่องการสร้างความแตกแยกในคณะสงฆ์
และมีเรื่องชกต่อยกับพระเลขา

ไปพบว่าพระชาตรีมีการโยกเงินถอนเงินออกจากวัดที่ผิดปกติกว่าสี่ล้านบาท
จึงสั่งถอดถอนพระชาตรีออกจากตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส
ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนของศาล
ผ่านมาเกือบเจ็ดปีแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดนะจนถึงปัจจุบัน
แต่ยังไม่มีการชี้แจงจากพระชาตรี
ส่วนทนายก็บ่ายเบียงตลอดอ้างว่าพระชาตรีอยู่ต่างประเทศ
ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดคุณผู้ชมครับ
วันนี้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีครับ
นายปัญญาจารุมาศทนายวัดพุทธปัญญา
ไปขอคัดสำนวนคดีนี้ใหม่ฮะ

ให้ทางวัดพุทธปัญญาซึ่งเป็นโจทย์โดยตรง
เป็นคนแถลงทิศทางของคดี
โดยยืนยันว่าวัดดำเนินการทางกฎหมายอย่างเต็มที่
ส่วนการติดตามทรัพย์สินกลับคืนมานะครับ
สำหรับคดีแพ่งทำได้ตลอด
เพราะว่าไม่มีอายุความครับ
เพราะว่าท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็เสียใจนะ
ที่มีบางคนไปคอมเมนต์หาว่าท่านเองเนี่ย
ละเว้นหรือว่าไม่ดำเนินการอะไรต่างๆนะฮะ
ท่านดำเนินการเต็มที่หลังจากที่ท่านเข้ามาแล้ว
หน้าที่เป็นผู้เจ้าวาดนะเอ่อ
เรื่องคดีก็เกี่ยวกับเรื่องเงินนะฮะ
เอาง่ายกว้างก็คือเรื่องเงินนั่นแหละครับ

ให้ทางฝ่ายของโจทย์เขาเป็นคน ดูแล้วก็เป็นคนแถลงนะครับ

ถ้ากรณีของเงินเนี่ยมันติดตามได้ตลอดนะฮะทางแพ่งนะครับ

แต่ถ้าทางแพ่งเนี่ยตราบใดที่คุณยังไม่คืนเงิน
คุณเอาเงินเข้าไปเนี่ย กี่ปีมันก็ยังตามได้
ล่าสุดมีคนมาแฉย้ำขีดเส้นใต้สัก สามสี่ เส้นนะ
ว่าคนมาแฉนะครับ
บอกพระชาตรีท่านเคยมีลูกมีเมียมาก่อนนะ
ก่อนบวชในช่วงรักษาการเจ้าวาดเนี่ย
เมียยังขับรถหรูเอาอาหารมาถวายอยู่เลย
พระชาตรีเนี่ยจะฉันเพลแยกนะ
ไม่รวมกับพระรูปอื่นแล้วท่านจะฉันแต่อาหารดีๆ
ส่วนโต๊ะสังกฐานก็ตั้งแยก
แล้วจ้างยามมาเดินเฝ้าช่วงกลางคืน

จะเอากระบองไปเคาะที่กุฏิ
ส่วนเพจเฟซบุ๊คทนายธรรมราชเนี่ย
เข้ามาคอมเมนต์ตอบนะครับ

อย่าเพิ่งเลิกติดตามครับละครยังไม่จบ

อย่าเพิ่งม้วนเสือรอติดตามต่อไปครับคุณผู้ชมครับ